ไปมาเข็นตามถนนแต่ว่าไฟมันมืดมาก
เจอรถชนทับดับสยองสมองกระจายเต็มถนน

กลางดึกที่ผ่านมาในพื้นที่ของถนน
บ้านทุ่งทรายทองบ้านกู่กาสิงอยู่หมู่เจ็ด

จังหวัดร้อยเอ็ดผู้เคาะร้ายนายธานีตรีคาม

ถูกรถชนทับรุนแรงแรงขนาดไหน

คือร่างคนเวลาโดนชน

ลักษณะแบบนั้นเลยคือขาทั้งสองข้างกระจาย
ครึ่งท่อนบนเนี่ยกระจัดกระจายโดยเฉพาะ
สมองกระจายเต็มท้องถนนไปหมด

ห่างจากศพประมาณสักสิบห้าเมตรไปเจอมอเตอร์ไซค์
ก็เข้าใจว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ของคุณธานีนี่แหละ

เหมือนรถเกี่ยวข้าวมาไม่ถึงทุ่งนา

พิกัดถนนมันไม่ค่อยจะมีไฟถนน

ไม่รู้ว่ารถคันไหนอยู่ดีมาชนนายธานี
จนกระทั่งร่างแตกกระจายนะครับ

หดหูใจให้กับคนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ